คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยโอ้โหมามาแทงกันอีกแล้วนะคะ
ทั้งที่จริงแล้วก็อยู่ที่พักอาศัยเดียวกันแม้ว่าอายุจะต่างกันสักสิบปี
คนหนึ่งห้าสิบคนหนึ่งหกสิบแต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานกัน
อยู่ด้วยกันเสร็จปรากฏว่าฝ่ายหนึ่งก็ไล่ให้อีกฝ่ายออกไปหาที่อยู่ใหม่
ปรากฏคนที่ถูกไล่ก็เอามีดแทงเลยจนอีกฝ่ายเจ็บสาหัสเลยนะคะงานนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้เองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงบริเวณห้องแถวแห่งหนึ่งค่ะในพื้นที่ตำบลบางปลา
ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการค่ะตำรวจพอรับแจ้งเหตุว่ามีคนเจ็บ
สาหัสเพราะถูกแทงโดยคนที่ถูกแทงชื่อนายมานิตบุรีงาม
อายุห้าสิบปีค่ะเขาโดนแทงตรงไหน
ตรงหลังซ้ายเป็นแผลชะกันเลยลึกประมาณสองนิ้วค่ะ
เลือดเนี่ยไหลอาบเป็นจำนวนมากนี่นี่
กู้ภัยมาถึงเร่งประถมพยาบาลก่อนเลยนะคะ
พันตัวเอาไว้แบบนี้นะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เขาเนี่ยพอจะเล่าได้เจ้าตัวก็เล่าแบบนี้
บอกคนที่แทงผมชื่อในนวดในหนวดอายุหกสิบปีแล้วนะ
มาช่วยกันทำงานสร้างห้องแถวอยู่ตรงนี้
แล้วก็มาพักอาศัยกับผมเอาจริงจริงก่อนหน้า
เคยมีเรื่องกันมาแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งครั้ง
ผมก็เคยไล่ในหนวดให้ย้ายออกไปให้ไปหาที่อยู่ใหม่
มาตอนเช้าเอ้าหนวดทำไมยังไม่ออกไปอีก
ผมก็เลยพูดคุยด้วยความโมโหก็ไล่อีก
หวดไม่ยอมย้ายออกไปจนกระทั่งมีเรื่องค่ะ
แล้วในหนวดคนนี้ก็เอามีดมาแทงจนผมได้รับบาดเจ็บนั่นแหละค่ะ
กันใช่ไหมเถียงกันเถียงกันเรื่องอะไร อ่าครับผมผมให้เครื่องมือไปครับ เครื่องมือไปเอาเครื่องมือไปทำงานแล้วยังไงเขาไม่มา
คืนหรือว่าเราไปทวงเขาอะไรยังไง ผมให้เขาเก็บไปเขาออกอย่างนั้นไง อ๋อ เครื่องมือของเขาให้เราเราให้เขาออก เครื่องมือเป็นของเขาครับ
จากงานไปอ๋อเราเป็นผู้รับเหมานะ
เขาเป็นช่างอะไรอะ ไม่ใช่เขาอยู่อาศัยอยู่นี่ครับ
อาศัยอยู่กับเรา อืมนี่ค่ะทางด้านภรรยาเองเขาก็บอกนะคะ
ตัวในหนวดเนี่ยจริงก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันเพราะมาช่วยกันสร้างห้องพัก
และจริงก็มีเรื่องมีปัญหากันมาตลอดแบบนี้จนกระทั่งเกิดเหตุ
ตำรวจนะคะบอกว่ากำลังติดตามตัวค่ะแล้วก็สอบปากคำคนเห็นเหตุการณ์เอาไว้หมดแล้ว
หนวดเนี่ยก็คือหนีไปเดี๋ยวตอนนี้จะเร่งตามตัวมาสอบปากคำดำเนินคดีต่อไปค่ะ